ความรู้สึกจริงๆนะครับที่อยากจะบอกออกไปนะครับในฐานะที่เป็นคนทำข่าวคนหนึ่งแล้วก็เป็นแฟนบอลนะครับที่อยากติดตามฟุตบอลไทยในวันที่ประสบความสำเร็จแล้วก็วันที่ล้มเหลว
ซึ่งในวันนี้ถามว่าเราล้มเหลวไหมยังไม่ใช่นะครับมันเป็นจุดหนึ่งที่เรานั้นอาจจะเคยเจอมาก่อนอย่างต่อเนื่องแล้วไม่เคยเจอมาสักพักหนึ่งพอกลับมาเจอแล้วเนี่ยเหมือนกับเราทำใจกันไม่ได้ก็ผมว่าให้เรามองกันในมุมใหม่นะครับว่ามันเป็นจุดที่ทำให้เรานั้นต้องกลับมาพัฒนาแล้วพัฒนาแบบจริงจังแบบเป็นรูปเป็นร่าง

ซึ่งก็มีแฟนบอลชาวไทยมาต้อนรับอย่างอบอุ่นถึงแม้ว่าจะไม่มากมายเหมือนครั้งที่ชนะมาหรือว่าได้แชมป์มากมายก็ตาม
เป็นโค้ชนะครับทีมฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยนะครับ
ก็มีโอกาสได้ไปดูแลประทุมชูทองในทริปนี้
แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับทัพนักเตะทีมชาติไทยในการเดินทางไปแข่งขันนะครับ
เขาบอกว่าอาการนั้นไม่น่าเป็นห่วงซึ่งก็จะออกเดินทางกลับมาไทยในคืนนี้
ด้วยสายการบินมาฮานแอร์นะครับบินตรงจากเตฮารานถึงกรุงเทพในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้เลยครับ
ไปดูกระแสการโจมตีโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับแล้วก็นักเตะทีมชาติไทยแบบหนักหน่วงเหมือนกันนะครับมีการทำภาพออกมาหลายต่อหลายภาพนะครับหลังจากไม่ชนะใครในสี่นัดแรกล่าสุดดาราครับอย่างคุณป๋อณัฐวุฒิสกิจใจนะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์ อินสตาแกรม ให้กำลังใจทัพช้างศึกก็มีข้อความว่าเกมกับอิรักเนี่ยไม่ใช่วันของเรา
และไม่ได้ไปบอลโลกแต่ครั้งนี้ถือว่ามาไกลที่สุดแล้ว
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะเชียร์ทีมชาติไทยต่อไป
นี่คือเนื้อหาสำคัญนะครับที่เราจับใจความออกมา
ขณะที่พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

ก็กล่าวถึงกรณีของกรวิทนาวิเศษ
หลังทีมไทยที่โดนใบแดงนะครับแบบค้านสายตาในเกมแพ้อีรักษ์นะครับ
โดยให้เหตุผลว่าที่ผ่านมาก็เคยยื่นเรื่องไปแล้ว
แต่ว่าได้รับการปฏิเสธกลับมาทุกครั้งครับ
ส่วนการประชุมแผนพัฒนาฟุตบอลไทยของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ทางพลตรวจเอกสมยศนะครับก็ร่วมหารือกับทางพลตรวจโทพิสันจุลดิลก
เลขาธิการสมาคมนะครับโค้ชเฮงวิทยาลาวกุลประธานพัฒนาเทคนิค
นายอริสักเบนจาสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
และมิเกลโรดิโกเฮสโค้ดฟุตซอลทีมชาติไทยครับ
ออสก็บอกนะครับที่ผ่านมาฟุตบอลไทยไม่มีรูปแบบที่แน่นอน
ก็ต้องเตรียมสร้างนะครับสภาปฏิรูปฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ทั้งฟุตบอลฟุตซอลแล้วก็ฟุตบอลชายหาด
ก็จะมีการพัฒนาผู้ฝึกสอนโภชนาการรวมถึงระเบียบวินัยของผู้เล่น
โดยเฉพาะการปฏิบัติต่อพุทธศิลป์ที่ห้ามถูกเนื้อต้องตัว

ก็ถือว่านี่โครงสร้างที่กำลังจะสร้างไปตามจุดที่ได้พูดไว้

คนที่เข้ามาทำงานรู้จริงไหมจริงจังไหม
และเข้ามาเข้ามาเพื่อพัฒนาวงการฟุตบอลไทยจริงหรือไม่
แต่เราให้กำลังใจนะครับกับการบริหารงานชุดนี้ก็พยายามสร้างพยายามแก้ครับ
เรื่องของการแข่งขันบอลโลกที่เราบุกไปแพ้นะครับ

แต่ว่าต้องพัฒนาอีกมากจะไปถึงขั้นเอเชียได้
ดังนั้นเกมนัดนี้เป็นบทเรียนสำคัญในการพัฒนาทีมชาติไทยต่อไปครับ นะครับเรายังมีโอกาส พัฒนาไปในวันข้างหน้าวันนี้นะครับ บทเรียนที่เกิดขึ้นหรือวิกฤตที่เกิดขึ้นเราต้องนำมาเป็นโอกาส บอกกับตัวเราเองว่าเราไม่ใช่ เก่งในอาเซียนแล้วเมื่อไปสู่เวทีระดับเอเชียแล้วเนี่ยเราเป็นอย่างไรถ้า
เราจะไปถึงจุดนั้นให้ได้เราควรจะทำอย่างไรนะครับ โปรแกรมต่อไปของทีมไทยนะครับก่อนจะเจอกับทาง
อสเตรเลียนะครับจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องตามปฏิทินของฟีฟ่าเดย์นะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเจอกับอิหร่านที่อันดับหนึ่งของเอเชียที่เพิ่งจะชนะเกาหลีใต้มานะครับในเกมเมื่อวานไทยรัฐทีวีนั้นจะถ่ายทอดสดวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้ครับจากนั้นจะลงเตะนัดที่ห้านะครับในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกสิบสองทีมสุดท้ายโซนเอเชียในกลุ่ม บี กันต่อเจอกับออสเตรเลียวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี่คือโปรแกรมนัดสุดท้ายนะครับในรอบปีก่อนที่
ปีหน้าเราจะมีโอกาสเล่นในบ้านมากขึ้นนะครับ
ถึงแม้ว่าปีนี้ผลงานไม่ค่อยดีแต่ช่วยกันเชียร์ต่อไปครับ
พัฒนาการถือว่าเป็นสิ่งสำคัญต้องรอดูในอนาคตครับ